มาแล้วตลอดตลาดมาแล้วจ้า
มาค่ะได้เวลาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันแล้วนะคะ
ดูสิว่าวันนี้ราคาสินค้าของเราเป็นยังไงบ้าง

หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
ไปดูราคาผลไม้กันบ้างดีกว่าค่ะ
วันนี้นะคะฝรั่งกิมจูอยู่ที่สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แคนตาลูป สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ชมพู่ทัพทิมจันทร์วันนี้นะคะ